ล่าสุดมีการประกาศว่าจะไม่มีแฟนบอลเข้าชมครับ
จากกรณีเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่

ซึ่งตอนนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว สี่สิบเอ็ด ศพ

วันอังคารที่ สิบแปด มกราคมนี้
จำเป็นต้องแข่งขันแบบปิดนะครับ

ที่ทำให้เกมชนิดซุปเปอร์ลีกนะครับ
จะเลื่อนจากวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอน
แต่จะเป็นวันใดขึ้นอยู่กับสถานการณ์

เพื่อเตรียมลงแข่งขันฟุตบอลรายการพิเศษ

มณฑลกว่างตงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้ครับ